ไม่ใช่สีนะ บางคนโฟอินวันนึกว่าสี เออแต่แต่มันคือสี่ในหนึ่ง ใช่ทุเรียนครับ
นะครับสายต่างไอ้เชือกที่รัดเอาไว้เพื่อให้
กิ่งมันอยู่ด้วยกันไม่ถูกโน้มลงมานะฮะ เพราะว่าลูกทุเรียนแต่ละลูกหนักๆทั้งนั้น ที่นี่ฮะทางสำนักงานเกษตรอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดครับเขาได้เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ทางการเกษตรสำหรับใครที่อยากจะปลูกทุเรียนแบบนี้สี่สายพันธุ์ในต้นเดียว มาลองเรียนรู้ดูกับค่ะเดี๋ยวมันร่วง อืม อืม คุณสมโพธิทัศมากรเขาเป็นเจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้เขาบอกว่าตัวเขาเองมีพื้นที่ในการปลูกทุเรียนสักแปดไร่เศษ ในช่วงแรกช่วงหนึ่งเขาก็
สายพันธนีเป็นหลักแต่หลังจากที่สายพันธนีราคามันตกต่ำ

ตัดยอดเลยตัดยอดสูงของทุเรียน

ให้นำกิ่งตาพันธุเรียนสายพันธุ์อื่น
มาเสียบยอดแทน คือไปทาบกิ่ง

มันทำให้ต้นทุเรียนสายพันธนี
มีสายพันธุ์อื่นเติบโตอยู่ด้วย

แล้วยอดที่มันแทงออกมาคือสายพันธุ์อื่น

หลงลับแลพวงมณี

อินวันสี่ในหนึ่งไง หลงชะนีแล ยาวยาว
ยาวก็ได้อย่าพูดยาวอย่างเดียว พวงชะนีหลงแลยาว

อย่าพูดคำว่ายาวอย่างเดียว
บำรุงดูแลรักษาสามปี
มันก็โตใหญ่

คือมีการกิ่งเอากิ่งมาทาบตามัน

ทางภาษาเกษตรของเขาเนี่ยก็ทำให้มันมีสายพันธุ์ขึ้นมาแบบนี้

เขาบอกว่าต้องมีการวางระบบการให้น้ำภายในสวนทุเรียน
ควบคุมการให้น้ำด้วยการสั่งงานทางมือถือ

แล้วก็บอกให้มันลดน้ำลดน้ำ

สไลด์หน้าจอแล้วก็ข้อความขึ้นมาว่าล้างจานด้วย
อ่ามันก็เป็นการสั่งทางไกลที่เราต้องทำแบบอัตโนมัติ

เขาบอกว่าถ้าให้ดีต้องผสมน้ำแล้วก็ค่อยให้มันไปเลย

ดีกว่าไปโยนโรยตามโคนต้น

ถ้าอยากจะรู้เพิ่มเติมก็ไปติดต่อเขาได้นะครับ
ที่นี่นะฮะที่สวนของคุณสมโพธิทัศมากร

สำนักงานเกษตรอำเภอก่อช้างจังหวัดตราดได้
ลองเรียนรู้กันดูสำหรับชาวสวนทุเรียนทั้งหลายครับ
งั้นแปลว่าพวกมะม่วงก็ทำได้

เพื่อให้ได้สายพันธุ์ใหม่ ค่ะลูกใหญ่
กรอบหวานเนื้อแน่นก็ว่ากันไปก็เป็นการผสมผสานสายไอเดียนะ อ่าผ่านไปสำหรับเรื่องของ